สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ

วันศุกร์แบบนี้สุขสบายครับคุณผู้ชมครับ
จะลงไปปากใต้ไปงานบุญ
ถ้างานบุญเมื่อไหร่นะครับก็จะมีเมนูขนมแบบนี้นะครับ
ขนมอะไรนั้น เชิญชมได้เลยครับ
วันนี้ลงปากใต้ไปดูการทำขนมลากันบ้างครับ

น้ำตาลทรายน้ำผึ้งหรือน้ำตาลจากต้นจาก
แล้วก็นำน้ำมะพร้าวใหม่ไข่ต้มผสมลงไป
และสุดท้ายพร้อมโรยลงกระทะ
หน้าตาออกมาอย่างนี้แหละครับน่ากินน่ากิน
นั่นหมาหรือไอ้แมงมุมกันแน่ครับ
แบบไม่สนใจสายตาคนอื่นที่มองลงมา
สงสัยนึกว่ามีเพื่อนนั่งรออยู่ข้างบนแน่เลย
แม่งานนี้เขาเรียกว่าหมามืออาชีพ
ข้อเท้าทั้งสี่แข็งแรงจริง
ช่วงนี้อากาศร้อนที่สำคัญที่สุดแดดแรงแรงมากๆครับ
แมวอย่างเราก็ต้องมีการดูแลรักษาสายตาเป็นอย่างดี

เพราะดวงตาของฉันราคาแพง
เกิดเป็นต้อลมต้อกระจกเดี๋ยวไม่ได้ราคาจ้า

หมาป่าอย่างผมต้องขอขอบคุณท่านมนุษย์ครับผม
ที่พาผมเอาออกจากต้นสนดีใจจริงครับ
ต่อไปผมจะไม่เข้าไปอีกแล้ว
ลืมไปว่าหุ่นผมไม่เล็กเหมือนเก่า
ไปแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณ
แม่กว่าจะออกมาได้

ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ